คุณผู้ชมเอาอย่างนี้เปลี่ยนบรรยากาศกันบ้างคุณ
คือเมื่อคืนเอาจริงก็เป็นคืนสุดท้ายของเทศกาลกินเจแล้วนะ นะคะ ค่ะ
บางคนอาจจะยังมีขอเช้าวันนี้อีกสักมื้อนึงอะไรอย่างนี้ก็ได้
แต่โดยเฉพาะที่จังหวัดภูเก็ตเขาจัดงานยิ่งใหญ่อยู่แล้วนะคะ
ทุกปี เมื่อคืนนี้ไปดูบรรยากาศกันหน่อย
จุดประทัดเป็นล้านล้านเลยดีกว่าเนี่ยแหละค่ะ
บรรยากาศนี้นี่คุณดูสินั่นคือประทัดใช่ไหมคะ
แล้วก็บรรยากาศก็สวยงามด้วยนะคะคุณผู้ชมค่ะ
เมื่อคืนนี้ก็ถือว่าเป็นวันที่เก้าแล้วนะคะ
ก็เทศกาลถือศีลกินผักประจำปีของที่ภูเก็ตค่ะ ศาลเจ้าต่างๆ
เขาจะมาร่วมประกอบพิธีนะคะส่งองค์ยกห้องทรงเต่าค่ะ
แล้วก็นี่แหละค่ะขึ้นว่าถือเป็นเทพสูงสุดของประเพณีถือศิลป์กินผัก
องค์กิ้วห้องไต่เต้ด้วยแล้วก็จะมีการเคลื่อนขบวนต่าง
ไปตามถนนสายต่างในตัวเมืองภูเก็ตนะคะ
บริเวณปลายแหลมสะพานหินของอำเภอเมือง

ก็มาถ่ายรูปกันสวยงามแบบนี้บรรยากาศเนืองแน่นคน
เนี่ยบอกว่าเป็นหมื่นๆคนที่สำคัญ
จุดประทัดแบบนี้ลองดูกันหน่อย
ประทัดแพนนับละล้านนัดบอกแบบนี้นะคะ
ก็จะมีการโยนใส่เกี้ยวที่มีลูกศิษย์หามองค์พระเป็นการรับ
ก็เสียงก็ดังกึกกล้องแล้วค่ะก็ถือว่าเนี่ยจุดกันมาแบบนี้
แล้วก็คนที่มาเป็นนักท่องเที่ยวเนี่ยมายืนรอดูหูดูดิถ่ายภาพกันเต็มไปหมดเลยนะคะ
ส่วนใหญ่อย่างที่บอกค่ะเขาก็จะประกอบพิธีกัน
ที่บริเวณชายทะเลปลายแหลมสะพานหิวแบบนี้นะคะ
แล้วก็หลังจากที่ส่งองค์พระเนี่ยออกพ้นประตูไฟทุกดวงในศาลเจ้า
ดับสนิทปิดประตูใหญ่เลยก่อนจะมีการอัญเชิญตะเกียงเทวดาทั้งเก้าค่ะ
ลงสู่ยอดเสาโกเต้งด้วย

บรรยากาศที่ศาลเจ้านาจานะคะที่ตำบลบ้านปรกอำเภอเมืองสมุทรสงคราม
คนไทยเองเชื้อสายจีนคนไทยก็มีล่ะค่ะไม่ต้องเชื้อสายจีนก็มา
แล้วก็ชาวจีนเองชาวต่างชาติก็มาดูพิธีนี้นะคะ
มากันเป็นพันคนเลยเขาจะนุ่งขาวห่มขาวกันมานะคะ
มาร่วมพิธีเผาเรือสัมเภาที่ประทับเทพเจ้า
บอกก่อนว่าเรือสัมเภาเนี่ยเดี๋ยวจะให้คุณผู้ชมได้ดู
คือใหญ่และสวยที่สุดในประเทศไทยบอกแบบนี้เลย
ตัวเรือนี่นี่มาแล้วตัวเรือจะมีขนาดเนี่ยกว้างสักสี่เมตร
ยาว สิบสอง เมตร สูง หก เมตร โอ้ใหญ่มากนะ
แล้วก็มูลค่าเนี่ยเกือบสองแสนบาทเลยนะคะ
ตกแต่งลวดลายของเรือจะเป็นรูปมังกร
มีเครื่องบูชาจุดประทัดเหมือนกันค่ะ

ก็ถือเป็นการส่งเทพเจ้าขึ้นสวรรค์
ตามความเชื่อของคนจีนและชาวไทยเชื้อสายจีน

ค่ะแล้วก็ต้องเผาแบบนี้เนาะ ใช่แล้วคุณรู้ไหมที่ไม่พลาดเลยคือ
และเชื่อว่าคุณผู้ชมคงต้องถามก็คือเลขนั่นเองเขาอยากจะรู้เลขเด็ด
เลขหัวเรือสัมเภาอะดูค่ะเลขอะไรคะ โอ้คุณผู้ชมเห็นหน้าจอ
แล้วฮะคุณผู้ชมดูเลยครับผมเราอาจจะ พูดยากนิดหนึ่งเดี๋ยวกสทชเรียก ค่ะ
ใช่ค่ะแล้วนี่เลขท้ายเรือค่ะเมื่อกี้ตรงหัวเรืออันนี้ท้ายเรือ
ก็แล้วแต่จะสลงสลับอะไรก็ตามสะดวกนะคะอะหลายคนบอกว่าเอาเลขไปเสี่ยงโชคค่ะ โอ้ครับ
งดงามจริงๆนะ อนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่ได้ร่วมเทศกาลถือศีลกินเจในปีนี้นะครับ ใน สวยมากค่ะ ค่ะ